คุณผู้ชมครับผลไม้ไทยขึ้นชื่อเรื่องของรสชาติที่ถูกปากแล้วก็อร่อยถูกใจนักท่องเที่ยวครับ
ซึ่งเขาเรียกว่าตลาดที่เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว
นำทุเรียนนะครับมาออกอีเวนต์จัดอีเวนต์เป็นการเพิ่มมูลค่าการจับจ่ายใช้สอยทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของการที่ไปซื้อของทานกันด้วย
ติดตามพร้อมกันกับคุณมานสิรีกล่อมแก้วนะครับ ไปชมไอเดียของตลาดต้นแบบแห่งแรกในประเทศไทยพร้อมกันครับ
นักท่องเที่ยวชาวจีน สองถึงสี่พัน คนต่อวัน มาจับจ่ายในตลาดอนุสารณ์ย่านถนนช้างคลานในตัวเมืองเชียงใหม่
ทำให้ตลาดแห่งนี้เป็นแห่งแรกที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตลาดแมกเนตหรือตลาดที่นำทุเรียนมาจัดวางขายเพื่อดึงดูดลูกค้าชาวจีนโดยเฉพาะ
อย่างทุเรียนภูนี้ราคา สามร้อย บาท ถือว่าราคาสูงลิบ แต่กลับถูกใจนักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างมากค่ะ
เพราะถูกกว่าที่จีนถึงเท่าตัว แถมคุณภาพดี เพราะส่งตรงจากแหล่งผลิต จึงได้รับความนิยมตลอดทั้งปี
เดือนต่อจากนี้นะคะ ระหว่างเดือนพฤษภาคม หรือว่าในช่วงที่เข้าสู่ฤดูของผลไม้นั่นเองค่ะ
พื้นที่ตลาดอนุสารประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตรนะคะ จะมีการจัดงานอีเวนท์ที่เป็น outlet เกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนเกิดขึ้นค่ะ
ตรงจุดนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น สอง โซนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นพื้นที่สำหรับการขายทุเรียนแปรรูป
ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะจะเป็นการขายทุเรียนในรูปแบบสดค่ะ ซึ่งจะมีการกินในรูปแบบของบุฟเฟ่ทุเรียน
รวมไปถึงการกินไอศครีมทุเรียน หรือว่ากินข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ
ลูกค้าจะได้ทานไปพร้อมๆกับบรรยากาศการดื่มด่ำวัฒนธรรมแบบล้านนา
ซึ่งเชื่อว่าการจัดกิจกรรมนี้นะคะ จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
โดยเฉพาะชาติจีนนะคะ เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ได้มากขึ้นค่ะ
ผู้จัดการตลาดอนุสารเชื่อว่าหลังจากมีผู้ประกอบการทั้งในและนอกตลาดสามรายใหญ่
มาวางสินค้าในอีเวนต์ทุเรียนจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามาจับจ่าย
โดยเฉพาะชาวจีนรองลงมาคือยุโรปและเอเชีย
เฉลี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อเดือน
เรามีการทำตลาดในช่องทาง

นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์เว่ยป๋ออะไรเงี้ยลงโฆษณาแล้วก็
ชาวจีนนะครับ จะเดินทางเข้ามาอนุสารเนี่ย
จะเป็นจุดจุดนัดพบ

สนุนให้ภาคเอกชนเชื่อมโยงตลาดในช่วงแรก
ก็จะขยายความสำเร็จไปยังจังหวัดอื่นค่ะ
เรามีแผนเปิดที่เชียงใหม่ ที่ภูเก็ต และก็ที่พัทยา นะครับ
ก็คือที่ไหนก็ตามที่มีนักท่องเที่ยวจีนมาก
นั่นคือตลาดเป้าหมายของตลาดทุเรียน
เบื้องต้นเริ่มจากการทำประชาคมและสรุปผลการดำเนินงานภายใน หก เดือน
เพื่อให้เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญที่จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยว
และผลักดันการท่องเที่ยวให้เติบโตไปพร้อมกันค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน